เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งที่ไปจิบกาแฟกับบรรยากาศแบบธรรมชาติ
กลางทุ่งนาเลยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นี่ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง

ชมวิวหายใจเข้าลึกอากาศดี

เป็นร้านกาแฟสุดเก๋ในบรรยากาศธรรมชาติเลย
มีวิวทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ค่ะคุณ
อยู่ทางไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะ
มีจุดเด่นอยู่ที่บรรยากาศริมนานแบบ
ที่ให้เราเดินจิบกาแฟหอมริมระเบียงแล้วก็
ร้องเพลงไปด้วยได้ไหม ได้เพลงอะไรดีคุณ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
คุณจะร้องเพลงอะไรก็ได้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวให้ร้องเลยนะคะ
เขาเรียกว่าไปชมวิถีชีวิตท้องทุ่งสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
บางทีเราต้องผ่อนคลายตัวเองกับ บรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติมากหน่อย
เพราะว่าเราทำงานมาอย่างเคร่งเครียดใช่ไหม
โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้เขาบอกว่ามาจิบกาแฟหลังฝนเนี่ยมันจะได้กลิ่นดิน

มันแบบจิบกาแฟเคล้ากลิ่นดินจางฟินไม่เกรงใจใครเลยค่ะคุณ
โดยที่ร้านเขาจะมีทั้งโซนในแอร์ถ้าเกิดมีฝนตกก็เข้าด้านในได้

อกจากนี้เขาก็มีเมนูเด่นนั่นก็คืออเมริกาโน
ที่เขาบอกว่ามันเข้มข้นสะใจคอกาแฟมาก

สำหรับคนที่ชอบแบบกาแฟแบบหนักหน่อยขมหน่อย

เป็นลาเต้นะแต่รสชาติกาแฟเนี่ยมันเข้มข้นมันหอมมากนะคะ
แล้วก็มีเมนูอื่นยอดฮิตที่เด็กชอบ
ช็อกโกแลตก็มีชานมดิฉันชอบมากเลย

เห็นร้านแบบนี้เริ่มต้น สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะคุณดีมากๆนะคะ
ในอนาคตเจ้าของร้านบอกกับเราว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเพิ่มเพิ่มส่วนต่างของพื้นที่
ให้มันมีต้นไม้เยอะขึ้นให้มันร่มรื่นเพิ่มขึ้น

ใครอยากจะมาจิบกาแฟคล้าวกลิ่นดินบางริมทุ่งนาแบบนี้
มากันเลยร้านระเบียงกาแฟ
อยู่ทางไปอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะคะ

ปักต้นข้าวดำนาเก็บเกี่ยวข้าวได้ด้วย

คือมันดีมากเลยบรรยากาศดี

ที่เหมือนกับว่าเราอยู่บ้านต่างจังหวัด
แล้วบรรยากาศมันคือแบบสีเขียวที่ไกลสุด
หูลูกตามันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะ